คุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้พาไปส่องตัวเลขแล้วใช่ไหม
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปส่องความสวยของคุณแม่ป้ายแดงกันหน่อยจ้า
สำหรับสาวแพทิเซียกูธ
บอกเลยว่าเจอทั้งทีโอ้โห
สวยจึ้งเปล่งปลั่งมาแต่ไกลเลยคุณผู้ชมค่ะ
คือจะบอกว่าก่อนท้องว่าสวยแล้ว
คลอดลูกสวยกว่าเดิม
สาวแพทย์เนี่ยเข้ามาร่วมวงสวงละครเรื่องใหม่เกมรักทรยศนะคะเมื่อเช้านี้ที่หนองแขมค่ะ
นักแสดงไปกันหลายคนเลยนะทั้งพี่แอนทองประสมอนันดาเอเวอรี่แฮมนะคะคุณจอยริลณี
เรื่องนี้หลายคนรอดูความแซ่บความเข้มข้นกันอยู่นะ

เออ มาริเอต
ซึ่งตอนนี้เขาถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่นานเกินรอได้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะ

ก่อนเปิดกล้องยังไม่ได้แต่งเนาะ

แต่พอท้ายเรื่องคุณผู้ชมค่ะต้องอุ้มท้องถ่ายไปเลยจ้า

ไม่ต้องใช้สแตนอินก็คือป่องจริงไปเลยจ้า
แต่ก็เหนื่อยสุดเหมือนกันนะคะ
คือพอเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเห็นเบบีแล้วมันก็รู้สึกชื่นใจเนอะมันชูใจ
เพียงแต่คุณแม่แพทย์เท่านั้นค่ะคุณพ่อโน้ตเองก็เหอลูก
ถึงขั้นมากระซิบเลยนะคุณผู้ชมว่าคนที่สองอะมาเลยไหม
งานนี้สาวแพทิเซียแอบไฟเขียวด้วยนะลองไปฟังเสียงดูค่ะ
ก็ตอนที่คลอดออกมาค่ะสิ่งแรกที่พูดกับหนูคือ
มีอีกคนเลยได้ไหมแบบน่ารักไงเห็นแล้วแบบเฮ้ยน่ารัก
เพราะเหมือนถ้าเราตั้งท้องมันเหมือนมันมีอะไรเกี่ยวกับนมลูกที่เราจะให้ไม่ได้
มันมีความสุขตลอดเลยค่ะในความเหนื่อยมันคือความสุขจริง

หรือเอาจริงคนที่เขามีหลานแล้วรักหลาน